การเมืองร้อนแรงก็ต้องจับตามองวันนี้แหละครับว่าจะมีการพูดคุยที่โต๊ะเจรจากันยังไงบ้างฮะทั้งเรื่องของประสานรอยร้าวเรื่องของตำแหน่งประธานสภาและก็เรื่องดีลลับ
อืม ครับ ใช่ฮะ ใช่ค่ะ นี่ค่ะ ด้านหลังเราเลยนะคะ ลองดูค่ะ ต้องบอกแล้วว่าห้ามกระพริบตาวันนี้บ่ายสองครึ่งแปดพรรคร่วมนะคะ ที่จะจัดตั้งรัฐบาลร่วมกัน และเดี๋ยวจะมีการคุยกันด้วยระหว่าง พรรคสองพรรคคือเพื่อไทยกับก้าวไกลตำแหน่งประธานสภา วันนี้นะคะ อย่างที่บอกว่าบ่ายสองครึ่งเดี๋ยวจะคุยกันเรื่องนี้ และเดี๋ยวน่าจะต้องเคลียร์ครับ ครับ ครับ กันเรื่องประธานสภาให้ชัดเจน และเดี๋ยวช่วง ครับ
เพราะต้องการให้เกียรติคุณวันมูหนามรัฐานะคะ ซึ่งเป็นผู้อาวุโสที่สุดนั่นเองอืมทีนี้เดี๋ยวจะมีการเสนอในที่ประชุมพรรคร่วม หารือกันอย่างเป็นทางการใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์
แล้วก็จะทำแบบนี้เนี่ยเขาบอกว่า หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ต่อครั้งก็จะหารือกันจนกว่าการตั้งรัฐบาลมันจะสำเร็จ
ให้แต่ละพักได้ผลัดกันเป็นเจ้าภาพในการหารือในแต่ละครั้งนะคะ
วาระหลักๆนะคะที่จะหารือกันวันนี้เขาบอกว่าจะกำหนดแนวทางการทำงานร่วมกันและพรรคก้าวไกลจะมีการเสนอนะคะ
การกำหนดนโยบายเนี่ยก็จะมาจากการที่ไปรับฟังความคิดเห็นจากภาคส่วนต่างๆมา
ก็เป็นการบ้านให้ทีมเปลี่ยนผ่านรัฐบาลนำมาหารือกันในวันนี้ ต้องมีเรื่องของวัตถุประสงค์ในการทำงาน กรอบการทำงาน องค์ประกอบต่างๆ
แต่จะยังไม่ลงรายละเอียดนะคะในนโยบายแล้วก็รายละเอียดของกระทรวง
ถามว่าถ้าเกิดวันนี้เนี่ยจะเห็นได้ไหมภาพของคนที่รับผิดชอบแต่ละกระทรวงจะเป็นใครพรรคไหนบ้าง
เช้าวันนี้ยังไม่ได้ไปหารือกับพรรคเพื่อไทยนะ เดี๋ยวจะมาเจอกันที่พรรคประชาชาติทีเดียว แล้วก็ยังบอกว่ายังไงก็

ส่วนกรณีที่คุณเศรษฐาทวีสินกับคุณอนุทินชาญวิรากูล
แม่ไปดูบอลด้วยกันนะในแมทสำคัญที่อังกฤษฮะ
ปรากฏเอ๊ะดูไปเชียร์ไปดิวกันไปหรือเปล่า

ว่านายกได้ดูบอลบ้างไหมแมทนี้ได้ดูกับเขาบ้างไหม
นายกเป็นยังไงตอบไหมให้ไปดูกัน
นะฮะ
เขามีความเคลื่อนไหวกันขอบสนาม อ๋ อมวยไทย อ๋อ X X

ไม่ใช่ไม่พูดไม่พูด
ถามเรื่องไปดูบอลหรือเปล่านะฮะ
บอลเลสเตอร์ซิตี้กับเวสแฮมยูไนเต็ดเนี่ย
ถามเรื่องบอลแต่ทำไมเห็นได้ยินเสียงนักข่าวไหม

เพราะอะไรคุณจริงนายกสมาคมพันธมิตรมวยไทยโลก

นำเด็กเยาวชนมาพบกับท่านนายก
ทีนี้นักข่าวก็เห็นท่านนายกได้พบกับเยาวชนแล้ว

ติดตามเรื่องบอลกันไหมจริงไม่ได้ถามผลบอลหรอกนะ
อยากถามว่ารู้ไหมว่าเขาดิวกันอะไรหรือเปล่านะ
นายกก็ทำท่าเหมือนเมื่อกี้ก็คือมวยไทยเลิศฤทธิ์

ขณะที่พลเอกประวิทย์วงสุวรรณคุณรองนายกรัฐมนตรี

แล้วก็ไม่ตอบอะไรเดินเข้าห้องประชุมนะครับ
ส่วนทางด้านของรัฐมนตรีประจำสำนักนายก

ในฐานะรองหัวหน้าพักรวมไทยสร้างชาติ

นายธนกรบอกไม่มีนะครับแล้วก็ถามว่าท่านประยุทธ์เนี่ยจะรอส้มหล่นหรือเปล่าคุณธนกรบอกว่าท่านก็อยู่เฉยๆของท่านนะส่วนทางด้านของประชาธิปัตย์นะฮะวันนี้ก็มีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยคุณนฤทธิ์ขำนุรักษ์อดีตสสพัทลุงพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย

จะมีดิวมีคลื่นมีอะไรหรือเปล่า

ยืนยันไม่มีการดิวลลับอะไรต่างอาณาครับ
พรรคชาติไทยพัฒนาเป็นอีกพรรคหนึ่งฮะที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่าคุณวราวุฒิศิลป อาชา รัฐมนตรี กระทรวงทรัพย์เนี่ย ใน ฐานะหัวหน้าอย่าง ที่ผมเคย พูดตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งไปว่าถ้าหากว่า เรา เป็นพรรคใหญ
ท่านก็มาร่วมประชุมนะฮะก็บอกว่าโอ้พรรคชาติไทยพัฒนาเนี่ยเป็นพรรคการเมืองเล็กๆขออยู่เฉยๆไปก่อนนะครับ
สำหรับการประชุมคอรมอลวันนี้ก็คึกฮะขาดแค่ใครรู้ไหมฮะ
คุณอนุทินชาญวิรากูลเสียหนูของเรา
คง ต้อง ผ่านการประชุม แล้วก็ความเห็นชอบจากที่ ยังอยู่ ที่อังกฤษอยู่เลย

วีคนะที่ไม่ได้เข้าคอรมอลนะครับ